วัยรุ่นเลือดร้อนยกพวกรุมทำร้ายกัน

ปมเกิดจากหึงหวงแฟนเพื่อน
หลังเกิดเหตุคู่กรณีขอไกลเกลี่ย
ชดใช้ค่าเสียหายพร้อมทำบันทึก

ว่าจะไม่ตีกันอีกจะไม่ทะเลาะกันอีก

จากกรณีที่มีการแชร์คลิปในโลกโซเชียล

รุมกระทืบวัยรุ่นหรือเรียกว่าสามรุมหนึ่ง
วัยรุ่นที่ถูกรุมได้รับบาดเจ็บนะครับ

หมู่บ้านดงสุวรรณตำบลดงสุวรรณอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว

จนทำให้วัยรุ่นที่ถูกรุมได้รับบาดเจ็บ

ญาติได้นำเด็กชายอายุสิบสี่ปีที่บาดเจ็บ
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน

ทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราติดตามคดีนี้นะครับ
ก็ไปติดตามที่บ้านของผู้เสียหายคือเด็กชายวัยสิบสี่ปี

ทางญาติของคู่กรณีทั้งสามคนนะฮะ
ก็ได้มีการมาขอไกล่เกลี่ย
กับทางญาติของฝั่งเด็กผู้เสียหายแล้ว
โดยขอชดใช้ค่าทำขวัญด้วยจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท

ซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่ได้รับบาดเจ็บ
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอทำงานอยู่กรุงเทพ
ตอนแรกเห็นในคลิปที่เขาแชร์กันมา
นึกว่าวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันธรรมดา
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับลูกของเธอ

แต่ดูซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมา
ก็พบว่าคนที่ถูกรุมเจ็บปางตายเป็นลูกชายของเธอ
โอ้โหตอนนั้นใจสลายเลยฮะ
เห็นลูกถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้นะครับ
เธอก็เลยหายืมเงินเพื่อที่จะกลับจากกรุงเทพนะ
มาที่บ้านเกิดมาดูอาการของลูก
แต่เมื่อมาถึงบ้านปรากฏว่าลุงเนี่ย
ได้ตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันแล้วนะครับ
ได้รับเงินชดใช้กันละ สี่หมื่น บาท
ลุงของเด็กชายวัยสิบสี่ปีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็คือลุงสวาสตร์มงคลก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวลุงเองก็นอนอยู่ในบ้านกับหลาน
หลังจากนั้นได้ยินเสียงเพื่อนของหลานมาเรียก
บอกหลานว่าอย่าออกไปเลยพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
แต่หลานชายบอกว่าโรงเรียนจะไปเวลาไหนก็ได้
ทีนี้ครับหลานชายก็เลยออกไปกับเพื่อน
หลังเกิดเหตุนะ ลุงเห็นแล้วว่าหลานเนี่ย
กลับมาด้วยสภาพสะบักสบอมเลยคุณ ก็เลยถามหลาน
แต่หลานเนี่ยไม่ยอมบอกว่าไปเจอเหตุการณ์อะไรมานะครับ
ทีนี้ฮะก็เลยถามชาวบ้านถามชาวบ้านไปทั่วเลยฮะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลานเหมือนถูกรุมชกรุมต่อย
รุมทำร้ายมานะครับทีนี้ก็เลยทราบจากชาวบ้านนี่แหละ
ว่าหลานของลุงสวาสตร์ถูกเพื่อนรุม
พาหลานไปโรงพยาบาลแล้วก็พาไปแจ้งความ
แล้วก็ต้องมาเคลียร์กันฮะที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน
เรียกครอบครัวของฝ่ายเด็กที่ลุม มาตกลงชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน สี่หมื่น บาท
พร้อมกับต้องทำบันทึกข้อตกลงกันเลยนะต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านเลย
ว่าเด็กวัยรุ่นจะไม่ทำร้ายกันอีกนะครับ
สำหรับสาเหตุเรื่องของการถูกรุมทำร้ายนั้น
มาจากทั้งสองฝ่ายมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
โดยฝ่ายของเด็กชายวัยสิบสี่ปีผู้ถูกรุมเนี่ย
ก็ให้เหตุผลบอกว่ามีแฟนของฝ่ายคู่กรณีมาชอบเขา
แล้วทีนี้ก็ทำให้เกิดมีปัญหา
ผมก็ไม่รู้จะทำไงในเมื่อผู้หญิงเขามาชอบผมเอง
ใช่แล้วก็แบบมีการถึงมีการเรียกออกไปแล้วมาลุมกระทืบกันแบบนี้ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอ้า

ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราว
เรียกเด็กชายวัยสิบสี่ปีออกไปจากบ้าน
มานัดเคลียร์กันจนเกิดเป็นความรุนแรงนะฮะ

ขณะเกิดเหตุกลุ่มเด็กชายก็บอก

สุราแล้วก็มาชกต่อยกระทืบจนสลบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตัวเด็กชายที่บาดเจ็บเนี่ย

ไม่รู้แหละว่าใครเป็นคนพามาส่งที่บ้าน

ญาติก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็ญาติให้เข้าแจ้งความร้องทุกข์
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพดอกคำใต้
หลังจากนั้นก็ไปตกลงไกลเกลี่ย
กับครอบครัวของกลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้าย

เซ็นสัญญาบันทึกความตกลงร่วมกันระหว่างคนในชุมชน

ลูกหลานในหมู่บ้านเราแท้นะ

ที่ไปเซ็นกันไปจรดปากกากัน